ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัด

ความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับหลายครอบครัวต้องเผชิญกับวิกฤตที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน
ครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตในวันนี้ก็เช่นกัน
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเผชิญกับวิกฤตอันเลวร้ายเพียงเพราะแตนตัวเดียว

หลังจากที่แม่ออกจากโรงพยาบาลเนี่ยอาการของเขา เขาก็จะร้องโวยวาย

เขาร้องแล้วเขาก็ดิ้นดิ้นร้องไม่หยุดไม่อะไร
ร้องทั้งกลางวันร้องทั้งกลางคืน
ร้องจนคนที่อยู่ด้วยเนี่ยแทบไม่ได้หลับไม่ได้นอน
ในใจเราคิดว่าแม่เราต้องรอดแม่เราต้องไม่เป็นอะไร
แม่ต้องสู้นะแม่ต้องหายแม่ต้องกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เห็นในสภาพนั้นโอ้เป็นพ่อเป็นแม่หัวอกจะแตก

เขามาล้มลงมันก็ลำบาก
ผมชื่อสัญญาพั่วแพงครับ
เป็นโฟร์แมนทำงานเกี่ยวกับงานเคลือบพื้น
งานกันซึมอยู่รังสิตคลองสาม
บ้านหลังนี้ก็มีผมมีแฟนมีลูกสาว
ลูกเขยหลานอีกสองคน

แต่ก่อนแฟนผมอะทำงานอยู่ด้วยกัน
ก็คือจะส่งเงินมาให้ครอบครัวตลอด

แต่ว่าแฟนผมป่วยมาแล้วสองปี
ก็คือตอนนี้ทำคนเดียวมันก็ลำบาก

ตอนนั้นมียายแกมาสั่งผัก
แกบอกว่าแคทวันนี้ยายเข้าไปเก็บผักไหม
ก็เลยบอกไปเดี๋ยวหนูจะโทรไปสั่งให้

แม่เนี่ยเขามาสั่งผักหวานเนี่ยยี่สิบกรัม

เดี๋ยวไปเก็บให้แม่ก็บอกอย่างนี้ค่ะ
วันนั้นก็เลยชวนกันไป
จะมีผมไปมีแฟนผมไป
แล้วก็ข้าวหอมไปแม่ยายไป

ค่อยกับเออข้าวหอมเนี่ย

ก็เก็บเรื่อยพอมาถึงตรงที่ต้นไม้อะ

พอถูกต่อยปุ๊บเขาก็ลากหลานออกมา
เขามานั่งอยู่รถซาเล้งสักพักหนึ่ง

เขาบอกว่าไม่ไหวแล้ว

แล้วก็ตาเหลือกค้าง
แม่ก็เอาน้ำแข็ง
โฉลมโฉลมโฉลมโปะหน้าโปะอะไร

ก็เงียบไปเลยนะไม่รู้สึกตัวเลย
ถ้าไม่พาลูกไปลูกก็คงไม่เป็น

ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิต

เขาไม่รับรู้แล้วก็ชัก

จากวันนั้นก็คือเขาไม่รับรู้ทุกอย่างที่ว่าเคยรู้เคยอะไรมา

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับแม่

จำคนรอบข้างไม่ได้ว่าเป็นใคร
ไม่รู้เลยว่าเราที่คอยดูแลแกอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นใคร

คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยสักอย่าง

ตั้งแต่ล้างหน้าแปลงฟันเช็ดตัว
เปลี่ยนแพมเพิร์ตเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนผ้า

เขาไม่รู้เรื่องในสิ่งที่เราบอกเขา

แรกก็เราก็ไปขอยืมเตียงที่อนามัยเขา

การที่แกดิ้นแรงเกงเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันมีครั้งหนึ่งแกตกลงจากเตียง
หัวแม่นี่ไปกระแทกลงกับใต้เตียงที่มันเป็นเหล็ก
เลือดนี่กองนองกับพื้น
แล้วก็เอาผ้าเนี่ยเช็ดเช็ดเลือดเลือดแม่
คือพยายามเช็ดออกเช็ดออกคือรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด

หัวนี่เย็บห้าเข็มแล้วปากนี่เย็บสามเข็ม
เขาบอกว่าลูกตกเตียงหัวมันแตก
ขืนเอาไว้ถ้าตกอีกกลัวเขาจะพิการ
อันนี้ก็เลยเอาลงจากเตียง
พอปล่อยเขาแล้วเขาก็ถัดไปเรื่อย
เห็นพัดลมตั้งมีอะไรตั้งอยู่
มาลื้อมาค้นเหมือนเด็ก
เผื่อว่ามาถูกน้ำร้อนน้ำอะไรจะหกใส่เขา

ไม่รู้เวรกรรมอะไร ก็สงสารเขาเหมือนกันค่ะ
ออกมาจากโรงพยาบาลแรกๆก็เขาจะใส่สายอาหาร
เราก็ต้องไปซื้อข้าวสำหรับคนป่วยที่ให้ทางสาย
ซึ่งมันก็แพงแพงมาก
ก็ให้อาหารทางสายางถุงละเจ็ดร้อยห้าสิบ
ถุงหนึ่งจะอยู่ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ซึ่งมันตกเป็นเดือนมันก็จะไม่ใช่น้อย
ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่มีรายได้อะไร
ผมหยุดงานมาดูแลประมาณสามเดือนได้
ผมก็จะมีเงินที่ผมเก็บสะสมไว้ก็มีประมาณสองแสน
แล้วก็มีหลายคนที่เข้ามาช่วยก็รวมประมาณเหยียบสามแสน
มารักษาเขาอยู่สามเดือนก็คือหมด
พอเราต้องมาคอยเลี้ยงดูแม่รายได้มันก็หาย

เรายังจะต้องมีลูกน้อยที่ต้องรับภาระอีก

ลำบากที่สุดคือไม่มีเงินเหลือติดตัวเลยสักบาท
เงินสักก้อนก็จะมาใช้จ่ายในครอบครัว
ก็คือให้ลูกสาวขายน้ำปั่นขายลูกชิ้นทอด
ขายไส้กรอกอยู่หน้าบ้านเพื่อเฝ้าดูแลแม่

เราไม่อยากให้เขาเป็นอะไร

ยายตาสวัสดีสวัสดีนะครับทุกคนครับ

ตอนที่แม่เขาสบายดีเขาเป็นยังไงกันบ้างครับ

ซึ่งเดือนหนึ่งก็จะตกประมาณสามหมื่น
ส่งบ้านส่งรถส่งลูกส่งเสียให้ครอบครัวที่อยู่บ้าน
มันคล่องทั้งการงานและการเงินนะ

แต่วิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัว
เพาะแตนตัวเล็กเท่านั้น

ที่แรกแม่ก็บอกว่าไม่อยากไปเก็บ
ลูกก็เลยไม่กล้าเข้าป่าคนเดียวกลัวหลง

เห็นบอกว่ายายรู้สึกผิดมากเลย

ถ้าไม่เข้าไปลูกสาวก็คงไม่เข้าไปค่ะ

ผมก็รีบคว้ารถเก๋งออกมา

น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง
จากที่ว่าแตนต่อยแล้ว
คือเขามีอาการชักหรือว่าเขาหมดสติไปเลย
ก็คือตาเหลือกค้างตั้งแต่ออกจาก ที่ว่าไม่ไหวแล้วนะครับ
จนไปถึงโรงพยาบาล ครับจนถึงโรงพยาบาล
หมอก็บอกว่าโอ้อาการหนักมากเลย
เขาก็จับถอดเสื้อถอดอะไรออก
แล้วก็ปั๊มหัวใจเกือบครึ่งชั่วโมง
ตอนนั้นใจของพ่อเป็นไงบ้างพ่อสัน
เสียใจมากที่ว่าเหตุการณ์มัน มันเร็วมาก

แค่ไม่ถึงห้านาทีคนมัน มันน่าจะ น็อกได้เร็วขนาดนี้
หมอก็บอกว่าอาการนี้ที่เคยเจอมา
น่าจะหนึ่งในล้านคนที่ว่าเป็นเคสแบบนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์มีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวที่รอด

แตนตัวเล็กตัวเนี่ยนะที่ว่าต่อยไปเนี่ย
แล้วคุณทำยังไงกันนะครับคุณพ่อ
ก็คอยดูแลผัดกันดูยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
้วนเปี้ยนผัดกันมาดูกันอยู่อย่างนั้นเลยเหรอลูกแคทหนูด้วย
หนูด้วยค่ะให้พ่อมารับไปกลับไปกลับทุกวันค่ะ
เพื่อจะมาเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลไม่มีสักวันที่จะไม่ไม่ไปค่ะเพราะว่าเป็นห่วง
พออยู่ใกล้ที่จะครบกำหนด หมอพูดอะไรอีกบ้างครับ
หมอบอกว่าเขากินอาหารเองไม่ได้ให้อาหารทางสายเหมือนที่นอนอยู่โรงพยาบาล
หมอจะขอเจาะคอให้ผมเซ็น เราก็เลยปรึกษากันว่า
ไม่ต้องเจาะถ้าเจาะเขาก็ต้องทรมานถ้า เขาคิดว่าจะไม่ใหญ่กับเรา
เราก็ต้องปล่อยเขาไป ไม่อยากให้เขาทรมาน
แล้วหลังจากที่แม่หนากลับมาจากโรงพยาบาลแล้วมาอยู่บ้านเนี่ยอาการแม่เป็นยังไงบ้างนะ
อาการเขาก็หนักอะค่ะก็ถึงขั้นที่แบบว่า เขาไม่รับรู้อะไรเลย
ป่วยติดเตียงเป็นอำมพลึกไปข้างหนึ่ง
เพราะว่าเส้นเลือดในสมองขาดเลือดขาดอากาศในอากาศ
เขาจะมีกำลังแค่ซีกซ้าย
เห็นบอกว่าทางบ้านนะครับก็พยายามไปที่อนามัยใกล้บ้าน
ใครเป็นคนไปติดต่อขอเตียงมาลูก
หนูไปติดต่อขอเตียงมาค่ะ
ก็ได้เตียงมาเตียงผู้ป่วยแต่น่าเห็นใจตรงไหนรู้ไหมคุณผู้ชม
เพราะว่าแม่แกจะไม่รู้เรื่องก็คือจะต้องมัดเวลาที่นอน
ถ้าไม่มัดจะเกิดอะไรขึ้นมัดไว้กับเตียงเนี่ยครับ
เขาจะดิ้น ดิ้นเหมือนคนมีกำลังอยู่อะไรประมาณนี้
เห็นบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่แม่ตกเตียงและอันนั้นน่ะหนักมากด้วย ครับ
ก็คิดว่าเขาหลับแล้วกินยาก็คงจะหลับ
พอนอนไปสักพักนึงได้ยินเสียงตุ๊บเปิดไฟก็เห็นแม่เนี่ย
นอนไปกองกับพื้นเลือดกองนองเต็มพื้น

หัวเข้าไปกระแทกลงกับเหล็กข้างล่างอะค่ะ

ก็เลยต้องรีบไปโรงพยาบาลให้ไวที่สุดกลัวกลัวแม่ตาย

คิ้วแตกแล้วก็ ปากแตกครับเย็บไป หกเข็ม
ก็เลยเปลี่ยนจากเตียงของผู้ป่วย

ก็คือเขาจะไปได้
ทั่วกลัวไปไฟช็อตมั่งพัดลมนี่คอหักไปหลายตัว
พอเจออะไรเขาก็จะดึงอะไรไปหมดถ้าไม่กั้น

คุณตาใช่ไหมครับที่เป็นคนต่อล้อมที่ไว้ให้คุณแม่
ยายกับตาตอนนี้ความหวังที่ลูกจะกลับมาเหมือนเดิมมากน้อยแค่ไหนครับ
จะหาย เวลาที่ลูกกรีดร้องขึ้นมาเนี่ยเขาร้องแบบในใน
ในเรื่องราว หัวใจพ่อกับแม่เป็นไงบ้างครับ ครับ

แต่จิตใจยังอยากให้ลูกหาย
อยากให้อยากจะเป็นแทนลูกได้อะ

คือกอดของของยาย

แล้วเวลากอดเขาแล้วแม่พูดว่าไงครับ

ทุกอย่าง

เคยมีเงินเก็บไว้ด้วย ครับประมาณสัก

เพื่อที่จะมาดูแลรักษา
ซึ่งมันแพงมากเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจะกินได้อยู่ประมาณอาทิตย์เดียว
แล้วก็ค่าผ้าอ้อม ค่าสายยางที่แหย่ รูจมูก
ตาเห็นบอกว่าตาถึงกับต้องขายที่เพื่อมารักษาลูกเลยเหรอครับ
มีที่อยู่แปลงนึง
พอดีมีนายทุนเขามาขอซื้อทราย เขาให้สองแสน

แต่มันหมดไปแล้วไหม แล้วถึงกับไปกู้ใหม่ไหม ยายกู้มาเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นนี่ยายกู้มาใช้อะไรบ้างครับ หมดแล้วครับ แม่ไปกู้มาอีก ห้าหมื่นค่ะ
ใช้ในของลูกนี่แหละใช้ไปนู่นไปนี่จะว่าตรงไหนดีค่ะพาลูกไป พาลูกไปรักษา
พอก้อนแรกหมดไป แล้วก็ไปกู้ชาวบ้านเขาอีกสามหมื่นค่ะ ครับ แล้วก็มีที่หมู่บ้านอีกก้อนหนึ่งก็คือสามหมื่นแล้วตอนนี้ได้ใช้หนี้ใช้อะไรกันไปเป็นยัง พ่อสันตอนนี้อาการแม่เป็นยังไงบ้างล่าสุด ยังไม่ได้ใช้อะไร เลย
จากที่ว่ากินอาหารทางสายก็คือหาอาหารเหลวๆมาทำข้าวต้ม เขาก็กินเริ่มหัดกินหัดกินเรื่อยๆ
มันอาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละกำลังใจเนาะ

เหนื่อยค่ะเหนื่อยเหนื่อยมาก
เหนื่อยก็ต้องทนเหนื่อยต้องสู้ค่ะ
ข้าวหอมข้าวหอมช่วยงานบ้านบ้างไหมลูกหนูทำอะไรบ้างคะ
หนูช่วยแม่เปลี่ยนแพมเพิร์ส
อย่างเช็ดตัวอย่างนี้ก็เขาจะเป็นคนเอาผ้าไปชุบน้ำในห้องน้ำมา
เช็ดตัวให้ยายตลอดค่ะ
เขาจะไม่เรียกยายเขาจะเรียกแม่หนา
ข้าวหอมถ้าขอพรได้หนึ่งข้อข้าวหอมอยากขออะไรดีลูก
อยากขอให้แม่หายค่ะ
ก็ต้องช่วยกันส่งกำลังใจนะ
ตอนนี้พ่อก็คือเป็นเสาหลักของบ้านแล้ว

แล้วตัวพ่อเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้อยู่ที่ปลาจีน

อยู่ที่ปฐุมธานีครับ
เดือนหนึ่งจะได้กลับทีหนึ่งก็ต้องพึ่ง ลูกสาว ให้ช่วยดูแลแม่อยู่ที่บ้าน

ตอนนี้พ่อได้กำลังใจมาจากไหนล่ะครับ
ส่วนมากก็คือลูกลูกก็พูดได้ว่าพ่อต้องสู้นะ
เดี๋ยวหนูจะอยู่ช่วย ขายของอยู่ที่นี่
เพื่อที่จะดูแลแม่ประมาณนี้ครับ
เวลาที่เขาท้อก็จะบอกว่าพ่อสู้นะ

เผื่อวันหนึ่งแม่หายแม่ก็จะได้อยู่กับเราต่อ

สรรครับจริงแล้ววิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับบ้านของเราในตอนนี้มากที่สุดคือ
ก็คือมันขาดแคลนเรื่องทุนทรัพย์ที่ว่าจะต้องไปใช้จ่ายในครอบครัวนะครับ
ถ้าเผื่อว่าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตพ่อคิดว่าจะนำเงินไปใช้ประโยชน์อะไรก่อน
จะไปทำร้านขายของชำให้ลูกนะฮะเพราะว่าตอนนี้ลูกก็ขายของอยู่แล้ว
ถ้ามีของมาขายเสริมกว่านี้มันก็น่าจะได้มากกว่านี้อีกนิดหน่อยก็ยังดี
เพราะว่ายังไงเขาต้องขายของอยู่บ้านอยู่แล้วครับ
ดีนะครับเขาก็จะได้เป็นรายได้ที่เพิ่มภูมิขึ้นมาสู้กันนะ

อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งหมดกำลังใจกันนะ
นะยายตานะเป็นกำลังใจให้นะครับ
คุณผู้ชมครับคนที่อยู่เคียงข้างเราเสมอในยามวิกฤตก็คือครอบครัว
ถ้าทุกคนจับมือกันไว้ให้แน่นเราก็จะค่อยผ่านพ้นวิกฤตที่เลวร้ายนั้นไปได้นะครับ
อย่างเช่นครอบครัวของพ่อสันที่ไม่เคยปล่อยมือกันแม้ในวันที่อ่อนแอ
ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพ่อสันจากจังหวัดปราจินบุรีให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อรับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทสักครู่เดียวเกมต่อชีวิต
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับ

สำคัญนะครับครอบครัวของพ่อสันนะครับ

การตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

แค่วางเรื่องให้ถูกว่าเฮ้ย
ต้องตอบเรื่องนี้ข้าวหอมต้องตอบเรื่องนี้เท่านั้นเอง

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อสันมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

มาออกทีวีด้วยนะครับแล้วก็มาเจอไฟด้วยอะไรด้วย

คำถามมีด้วยกันห้าเรื่อง
เรื่องนี้พ่อสันมั่นใจว่าเฮ้ยเรื่องนี้ฉันตอบได้เลือกเรื่องนั้น

ครับแล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิก

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้

เรื่องที่สองจังหวัดปราจีนบุรี
เรื่องที่สามหลวงพ่อเอียกิตติโก
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าวงไมโคร
เอาเรื่องที่ห้าวงไมโครครับ

เรื่องที่ห้าวงไมโครครับ

ผมเป็นนักดนตรีครับผมเคยร้องของไมโครครับ
อ้าวนี่นะครับแฟนเพลงพี่หนุ่ยอยู่นี่นี่เองนะครับ

ตั้งแต่พศสามสิบสามครับ

ที่เขาร้องเพลงเพลงเดียวแล้วก็ตกแพร่นะ

กระทงหลงทางก็เคยเล่นครับ

ตอนนี้เขาคงจะไปดีไปสบายแล้วนะพ่อเนาะ นี่เห็นไหมขอบคุณมากเลยครับ พ่อโอ้ยได้กำลังใจ ครับ ครับ ผม

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
วงไมโครมีผลงานทั้งหมดกี่อัลบั้ม
ตัวเลือกที่หนึ่งหกอัลบั้ม
ตัวเลือกที่สองเจ็ดอัลบั้ม
ตัวเลือกที่สามแปดอัลบั้ม
และตัวเลือกที่สี่เก้าอัลบั้ม

ตามวงไมโครตั้งแต่ออกระบับแรก
ผมไม่แน่ใจว่าวงไมโครออกมาทั้งหมดกี่อัลบั้ม
เจอโจทย์ข้อนี้ไปผมก็เลยห้าสิบ

ข้อหนึ่งแล้วกันครับหกอัลบั้มครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งหกอัลบั้มครับ

พ่อยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แคทแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องแคท

เรื่องหลวงพ่อเอียกิตติโก

ขอให้โชคดีครับขอเชิญน้องแคทมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ขายน้ำเป็นอะไรบ้างลูก
เป็นพวกชากาแฟนมสดน้ำผึ้ง
แล้วก็พวกเผือกอะไรอย่างนี้ค่ะประมาณนี้

ถ้าเป็นน้ำขวดผลไม้จะเป็นน้ำบูฮาวายค่ะ

มันจะออกเปรี้ยวๆอมหวานค่ะลูกค้าชอบ
ปั่นกับน้ำชงอะไรขายดีกว่ากัน
ส่วนมากจะเป็นน้ำชงค่ะ

มันเร็วกว่าด้วยแล้วก็กำไรดีไหมหนู
ก็ไม่ไม่เท่าไหร่อะค่ะก็ก็พอได้อยู่

พร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ชงมันก็จะต้องมีอุปกรณ์กันหน่อยนะครับ

และกติกาสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ชงเครื่องดื่มจำนวนสิบสองแก้วภายในเวลาสามนาที
ขายชากาแฟชาเขียวนมสดนมเย็น
วันหนึ่งชงประมาณสักสิบยี่สิบแก้ว

ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ
เชียร์ได้เลยลูกตากับยายเชียร์ได้เลยเต็มที่เลยนะครับเอาแล้วนะครับคุณพ่อคุณลูกช่วยกันนะครับสองแรงแข่งขันนะครับ
เร็ว

โอ้โหเชียร์กันแบบว่าสนั่นหวั่นไหวเลยนะ

เหนื่อย ครับ พกงูเห่ามาด้วยเหรอครับพ่อ ขู่พ่อพ่อพ่อเป็นไงบ้างลูกแคท
เหนื่อยค่ะเหนื่อย คิดว่าทำได้ไหม

ขอให้ได้นะก็ขอให้โชคดีนะครับพวกเราเอาใจช่วยนะฮะ
เอาละครับขอบคุณผู้ช่วยด้วยในวันนี้นะครับต้องไม่เกินสามนาทีขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณครับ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
ยายหลานเลือกหลวงพ่อเอียให้
จริงแล้วคนในบ้านเรานับถือหลวงพ่อเอีย
วัดบ้านด่านท่านเป็นพระเกจิองค์หนึ่งนะครับที่ชาวบ้านนับถือกันทำไมเราถึงได้ศรัทธาท่านครับยาย
เพราะป่วยมาอะไรมาก็ท่านดูให้ได้ถูกอะไรมาเป็นอะไรมาก็ไปหาท่านท่านก็ดูให้
พอจะทราบประวัติท่านไหมคร่าวเอาองค์รวมมาครับประวัติหลวงพ่อเอียคร่าว
ก็ตอนแกอายุแกเจ็ดสิบสามปีบวชได้ห้าสิบสองพันศา

ค่อยคลายออกมาทีละหน่อยอมภูมิไว้ก่อนนะ
เอาละก็เกี่ยวกับประวัติของหลวงพ่อนี่แหละยายนะครับ
ยายต้องตอบแล้วนะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
หลวงพ่อเอียกิตติโก เกิดวันที่เท่าใด
ตัวเลือกที่หนึ่ง เก้าพฤษภาคม
ตัวเลือกที่สอง สิบสองพฤษภาคม
ตัวเลือกที่สาม สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพัน
และตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบสามพฤษภาคม
ยายนับถือหลวงพ่อเอียมาเกือบยี่สิบปีแล้ว
ยายก็พอจะรู้วันเกิดของท่านมั่ง
โจทย์ข้อนี้มันง่ายมากสู้สู้
ข้อหนึ่งเก้าพฤษภาคมสองพัน
ตัวเลือกที่หนึ่งเก้าพฤษภาคม
สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ครับ ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะจ๊ะยาย
เหลืออีกหนึ่งท่านในบ้านนะครับ
แต่สมาชิกเหลืออีกสอง
ยายจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

หลงนะแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ตาหลงขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่อง
เหลือเรื่องจังหวัดปราจีนบุรี
และเรื่องบ้านของเรา

บ้านของเรานะครับขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญตะหลงมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ตาอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับตาครับ

เห็นบอกว่าตู้นี้เก็บอะไรเหรอครับตา

ซื้อก็ครอบครัวนี่แหละก็ยาย

ตอนนี้ที่ด้านข้างตู้เนี่ย

ตู้ ไม่มีสัตว์

ดาว

ก็จะรู้ว่าหลานมันพาตาไปดูข้างตู้มีปูมีปลา มีกุ้ง
แต่ไม่รู้ว่ามีหมาน้ำหรือเปล่า

ตอบข้อสามม้าน้ำครับ
ตัวเลือกที่สามม้าน้ำครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคุณตา

เอาละครับสี่ข้อครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมครับมาลุ้นกันนะฮะ
ว่าครอบครัวของพ่อสันจากปราจีนบุรีจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
คว้าทุนหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านได้หรือไม่ในวันนี้สักครู่เดียวครับ
คุณผู้ชม

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท

ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

เรามีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว
มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัส

ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นั้นจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
ตอนนี้เข้าสู่ช่วงโหมดของการลุ้นแล้วครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง
หลวงพ่อเอียกิตติโกครับ
เห็นในสภาพนั้นโอ้เป็นพ่อเป็นแม่หัวอกจะแตก

ถ้าไม่พาลูกไปลูกก็คงไม่เป็น

หลวงพ่อเอียกิติโกเกิดวันที่เท่าไร
ข้อหนึ่ง เก้าพฤษภาคมสองพัน

ถูกถูกถูกถูก

ถูก ถูกถูก ถูกไม่ถูก

วันที่เก้าพฤษภาคมสองพันสี่ร้อยสี่สิบแปดนะครับ

นั่นแน่ นะครับ

ครอบครัวของพระสันจากปราจินบุรีครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ข้อที่สองที่ผมจะเฉลยต่อไปนี้นะครับ

พอปล่อยเขาแล้วเขาก็ถักไปเรื่อย
เพราะเขาก็คงไม่รู้ภาษาอะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่อง
ก็เลยต้องทำคอกไว้ไม่ให้เขาออกมา
เผื่อว่ามาถูกน้ำร้อนน้ำอะไรจะหกใส่เขา

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
วดลายด้านข้างตู้ไม่มีสัตว์ใดต่อไปนี้นะครับ
ขอตอบข้อสามม้าน้ำครับ

เราถามว่าลวดลายของข้างตู้เนี่ยไม่มีสัตว์ชนิดใดนะครับ

เรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลยนี้นะครับ

แฟนผมอะถูกแตนต่อย
ผมหยุดงานมาดูแลประมาณสามเดือนได้
มารักษาเขาอยู่สามเดือน

ก็คือตอนนี้ทำคนเดียวมันก็ลำบาก

คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ไมโครมีผลงานทั้งหมดกี่อัลบั้ม

เออถูกด้วย

ก็คือตอนที่ยุคแรกแล้ว
อำพลมาแยกเนี่ยผมไม่รู้ว่าแยกไปตั้งแต่ชุดไหนฮะ
แต่ผมรู้ว่ายุคแรกมากี่อัลบั้มแล้วเนี่ย

มีพวกนี้นะครับ
คือพ่อก็น่าจะคุ้นเคยแล้วก็อยู่กับกับ
คือต้องแกะเกือบทุกอัลบั้มเหมือนกันถูกไหมฮะ

วงไมโครมีผลงานทั้งหมดนะครับ

ตอนนี้นะฮะสองข้อครอบครัวของพ่อสันนะครับ
จากปลาจีนได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่
และกุญแจต่อชีวิตอีกหนึ่งดอก

มาเหลือเรื่องสุดท้าย

หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นกับแม่

คือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยสักอย่าง

มาลุ้นกันว่าน้องแคททำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้

ใช้เวลาไปทั้งสิ้นนะครับ
นาทีสิบสองวินาทีครับ

เอาละครับแต่ก็ทำกันสุดความสามารถนะฮะครอบครัวของพ่อสันนะครับจาก
จีนบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก พ่อครอบครัวพ่อนะครับมีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอกด้วยกัน

แล้วผมขอให้โชคดีนะฮะแล้วเล็งไปที่ตู้

มันน่าจะสัมพันธ์กับแม่กุญแจดอกนี้

ทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาที

ถ้าพร้อมแล้วขอให้โชคดี

ไม่ออกไปเลยครับพ่อ ใช่
ออกจากบ้าน

ไปครับ

โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

หนึ่งหมื่น ขอให้โชคดีครับ หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น

หมายเลขหนึ่งว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่ง

หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น

ห้าพันบาทนะครับ

หนึ่งหมื่น

ชีวิตนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
พร้อมกับข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม

แคทคิดว่ายังทำอยู่ไหมลูก

นะพ่อนะอย่าเพิ่งหมดกำลังใจ
อย่าหมดแรงใจนะครับเพราะว่าวันนี้ถือว่า

คุณผู้ชมครับวิกฤตก็เหมือนกับ
กำแพงที่เป็นอุปสรรคขวางกั้นการเดินทางของชีวิต

อาวุธที่จะทลายกำแพงวิกฤตลงได้
ก็คือความรักของ

เรามาช่วยกันนะครับทลายกำแพงวิกฤตนี้

และรวมทั้งน้องแคทเด็กน้อยนะลูกนะ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
แต่ก่อนร่างกายเขาก็สมบูรณ์

ตอนนั้นน้องก๊อตก็มีอาการขาหัก
แล้วก็กระดูกต้นคอร้าว
สิ่งที่ฉันเป็นห่วงมากที่สุดก็คือ
น้องกิ๊บเกิดมาก็พิการตั้งแต่กำเนิดค่ะ

ตักข้าวผัดใส่จานภายในเวลาสามนาที
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร